เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูบรรยากาศเพิ่มเติมนะครับ
ในพื้นที่บริเวณที่ใกล้กับมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ตอนนี้ครับประชาชนเดินทางมาชมพระเมลุมาตร
ที่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
หลายคนก็บอกว่าจะขอปักหลักอยู่ที่นี่
จนกว่าจะสิ้นสุดเสร็จสิ้นพระราชพิธีนะครับ
เราไปติดตามจากรายงานสดของคุณกมลวันการีพัฒน์
รายงานสดมาจากบริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ
ประชาชนบางส่วนค่ะยังทยอยเดินทางข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า

เพื่อที่จะเข้ามาชมพระเมรุมาตรให้ได้ใกล้ที่สุดนะคะ
หลายคนหยิบกล้องโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพความทรงจำครั้งสุดท้าย
พันศิษย์ไตรรัตน์เดินทางมาพร้อมครอบครัวจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เข้ามาในพื้นที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่ช่วงเย็น
เพื่อหวังจะเข้ามาชมพระเมรุมาตรให้ได้ใกล้ที่สุด
ที่เลือกมาในวันนี้ไม่ได้รอวันที่สองพฤศจิกายนที่เปิดให้ประชาชนเข้าชมอย่างเป็นทางการ
เพราะเกรงว่าจะไม่ได้มีโอกาสมาอีก เนื่องจากต้องกลับต่างจังหวัด คือไม่อยากให้มีอีก คือทุกคนคงอยากคงคงแบบนี้นะ คืออยากมาเห็นของจริง แต่ว่าไม่ได้อยากให้มันมีขึ้นมา ไม่อยากให้เกิดขึ้นมา เห็นแล้วใจหายว่าแบบเออในหลวงของเราเนี่ย คือคือผ่านไปมัน มัน คือคือผ่านไปคืนหนึ่งก็
เสี้ยวแรกคือใจหาย ตั้งตั้งแต่ที่เห็นในโทรทัศน์แล้วล่ะ สองสามีภรรยาเดินทางมาด้วยรถไฟจากจังหวัดสงขลา
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อมากราบถวายบังคมลา
พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยและวางดอกไม้จันทร์ในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

แต่ก็ได้วางดอกไม้จันทร์บริเวณสะพานพระรามแปด
วันนี้นะคะทั้งสองคนได้เตรียมพร้อมทั้งอาหารน้ำยารักษาโรคร่ม

ที่มีหน้าปกจัดพิมพ์พระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือชาวสงขลาเมื่อครั้งเกิดน้ำท่วมใหญ่
สี่สาม ซึ่งพระองค์ท่านก็บอกแล้วนะคะว่าน้ำท่วมแบบนี้ต้องทำต้องทำคลองพระราชดำรินะทำคลอง ถึงทางรัฐบาลคงจะไม่มีเงินสร้างนะเพราะใช้งบประมาณเยอะ พอปีห้าสามน้ำก็ท่วมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ที่ถนนสายหนึ่งสายสองสายสาม หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ไปเยี่ยม
แล้วก็ทำคลองพระราชดำริให้ค่ะเป็นคลองชื่อว่าคลองภูมินาถดำริค่ะ
แต่พวกเราจะเรียกว่าคลองลอหนึ่งนะคะที่หาดใหญ่
ตั้งแต่นั้นพวกเราก็อยู่สุขสบายมาตลอด ซุ้มการแพทย์บริเวณจุดคัดกรองที่เก้า
บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลจากวชิระพยาบาลมาให้บริการประชาชน
ดูแลประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย โดยในวันนี้ค่ะมีผู้มาใช้บริการตรวจร่างกาย
ขอยาสามัญประจำบ้านกว่า สี่สิบ ราย ส่วนใหญ่มีอาการหวัด
เนื่องจากฝนตกมาหลายวันค่ะโดยประเมินนะคะว่าถ้าหลังจากนี้
ไม่มีผู้มารับบริการจะปิดให้บริการในเวลาสี่ทุ่มค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะคะประชาชนค่ะยังทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ท้องสนามหลวง
เพื่อที่จะเข้ามาชมพระเมรุมาตรให้ได้ใกล้ที่สุดค่ะขณะที่บางคนนะคะ
ยังคงปักหลักค้างแรมอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงจนกว่าจะจบสิ้นพระราชพิธีค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากท้องสนามหลวง ฝั่งสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ